วันนี้ยังคงต้องติดตามนะครับก็ต้องรอนะฮะว่าจะมีการแถลง
ชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีของคนที่ติดโควิด สิบเก้า
ถือว่าโอ้โหผ่านมาตั้งร้อยวันแล้วที่บ้านเราไม่มีคนติดโควิดสิบเก้า
ภายในประเทศแต่เมื่อวานปรากฏว่าสาธารณสุขแถลงชัดเจนออกมา
ว่ามีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศ
หลายคนสงสัยติดมาจากไหนอย่างไร

นี่ไงคุณสืบสกุลมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เอาจริงนะ
ต่อให้จะเป็นผู้ต้องขังใหม่ที่เพิ่งเข้าไปก็ตาม
คือคนก็เลยกลัวไงว่าเอ๊ะช่วงไทม์ไลน์ก่อนหน้าสิบสี่ วันหรือ ยี่สิบแปด วันก่อนหน้าที่จะเข้าเรือนจำเนี่ยไปอยู่ไหนเดินทางไปที่ไหนบ้าง ครับ ใช่นะครับ ดังนั้นเราติดตามไทม์ไลน์กันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่เมื่อวานนี้กระทรวงนี่ก็มีการแถลง
เราต้องย้ำแล้วก็ดูความคืบหน้ากันด้วยนะครับ
ว่าทางจังหวัดนนทบุรีมีการดูแลพื้นที่อย่างไร
เพราะเป็นพื้นที่สถานที่ทำงานของผู้ติดเชื้อโควิดรายนี้
รวมถึงในส่วนของคอนโดที่ผู้ติดเชื้อโควิดรายนี้
เคยพักอาศัยอยู่ทางคอนโดเขามีมาตรการอย่างไรนะครับ

ไทม์ไลน์ สิบสี่ วันสำหรับผู้ติดโควิด สิบเก้า
ก็มีการซักประวัติย้อนหลังนะฮะ
ผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้ต้องขังแรกรับนะครับ
อยู่ที่ทันทะสถานบำบัดพิเศษกลางกรุงเทพมนคร
ก็เดินทางมาฟังคำตัดสินคดีเกี่ยวกับคดียาเสพติด
เมื่อ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็สารพิพากษาว่ามีความผิด
ก็เลยถูกส่งตัวมาที่ทันทะสถานนะครับ
พอถึงวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม
ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการแต่อาการไม่มากนักนะฮะ

ก็พบเชื้อตรวจซ้ำสองสองครั้ง
ก็พบว่าเป็นโควิด สิบเก้า จริงนะครับ จากการตรวจสอบประวัตินะครับ
ไม่พบว่าผู้ป่วยเคยเดินทางไปต่างประเทศแต่ว่ามีอาชีพเป็นดีเจ
ที่สองร้านนะสามร้านต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้สามร้าน
ร้านแรกก็คือชื่อร้านครับร้านสามวันสองคืน
ย่านพระรามสามและอีกสาขาหนึ่งก็คือร้านเดียวกัน
ย่านพระรามห้า อาศัยอยู่กับครอบครัวคอนโดบ้านสวนทน
พุทธบูชาบางมดนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไป
คือบอกคุณผู้ชมว่าเขาทำงานสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ
ที่สาขาพระรามสามเนี่ยทำงานวันจันทร์วันพระสบดีและวันเสาร์ ใช่ค่ะ
สาขาพระรามห้าจะทำงานวันศุกร์และวันอาทิตย์

ใช่นะฮะคือข้อมูลว่าเขาทำงานที่ไหนบ้างนะครับ
และเจ้าหน้าที่นะฮะก็ ซักประวัติต่อ
ปรากฏว่าผู้ป่วยรายนี้อาศัยอยู่กับครอบครัวที่คอนโดบ้านสวนทนพุทธบูชาบางมด
คอนโดนั้นใหญ่มากนะคุณนะนะครับมีหลายตึกหลายอาคารเลยล่ะฮะ
ซึ่งขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้แยกครอบครัวที่อยู่ในกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงเอามาตรวจ
แล้วก็กักตัวดูอาการห้าคน อีกสองคนเนี่ยก็มีการซักประวัติสืบทราบแล้วนะฮะ
ก็พบว่าสองคนที่ได้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย เดินทางไปต่างจังหวัด
ญาติทั้งสองคนเดินทางไปไหนอย่างไรเพื่อที่จะส่งตรวจ
แล้วก็อาจจะกักตัวด้วยนะครับ
ขณะที่ผู้ต้องขังที่มากับรถของกรมราชธรรมในวันเดียวกับผู้ป่วยเนี่ย
มีทั้งสิ้นเนี่ยสามสิบกว่าคนคือสามสิบหกคนนะฮะ
ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงของเรือนจำมี สามสิบหก คน
คือผู้ต้องขังในห้องเดียวกันสามสิบสี่คน

แล้วก็ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำอีกสองคน
ก็คือเจ้าหน้าที่ราชธรรมนั่นเองนะครับ

ว่าไทม์ไลน์ของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ

คือวันที่ ยี่สิบหก สิงหาเนี่ยจริงๆตัวผู้ชายคนนี้
เขาเดินทางโดยรถส่วนตัวไปสารอาญารัชดาก่อน
แล้วมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงใน ยี่สิบ คน

มีนักโทษที่ตัดสินคดีร่วมสองคน
แล้วก็นักโทษร่วมรถโดยสารสิบห้าคน
ทีนี้ตอนที่เอาตัวไปทันทะสถานในส่วนกักกัน
ก่อนที่จะเข้าแดนเรือนจำมันจะต้องขึ้นรถไปด้วยกัน
ถึงแม้ว่าตอนแรกเดินทางมาศาล
เดินทางมาโดยรถส่วนตัวก็ตาม
แล้วทีนี้พอไปถึงอยู่บริเวณกักกัน

ก็คืออย่างที่คุณสืบสกุลบอก
คือ สามสิบหก เป็นผู้เสี่ยงสูงอีกสองเป็นผู้เสี่ยงต่ำนั่นเอง
ใช่นะครับก็รวมเกือบหกสิบคนนะฮะ
ก็ต้องบอกแบบนี้นะฮะ
สิงหาคมถึงช่วงสิบสองสิงหาคมเนี่ย
ขออภัยช่วงตั้งแต่สิบสองสิงหาคม
เขายังพักอาศัยอยู่ยังทำงานปกติ
พอมาถึงยี่สิบหกสิงหาคมเขาไปสาร
จากนั้น ยี่สิบหก สิงหาคมถึง สอง กันยายน

ถ้าแบ่งเป็นสามช่วงแบบนี้ก็จะซักประวัติกันได้ง่าย
จะสอบสวนไทม์ไลน์จะสอบสวนโรคกันได้ง่ายขึ้นนะครับ

เมื่อวานนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคเป็นผู้แถลง

ก็มีการแชร์ต่อกันในโลกโซเชียลบอกว่า
รอติดตามการแถลงที่ชัดเจน
ว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในบ้านเรา
หลังจากที่บ้านเราไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศมาหนึ่งร้อยวัน
เอ๊ะ ศูนย์แตกหรือเปล่า
เออแล้วอย่างนี้มันจะกลายเป็นการติดเชื้อระลอกสองหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้
ตอนที่นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย

มีการแถลงก็บอกว่าเคยพูดมาตลอด
ว่าเรายังต้องคงมาตรการในการควบคุมโรคอย่างสม่ำเสมอ
แล้วคำพูดที่เราได้ยินคือกาดอย่าตกกาดอย่าตก
เอาใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อย
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามกับอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ

การที่เราเจอคนติดเชื้อภายในประเทศอีกรอบนึงรอบนี้
เรียกได้หรือยังว่ามันเป็นการระบาดระลอกสอง
เรื่องนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าตอนนี้
พบว่ามีผู้ติดเชื้อส่วนการแพร่กระจายไปแค่ไหน
อันนี้อยู่ระหว่างติดตาม
แต่ตัวท่านอธิบดีเนี่ยก็เชื่อว่าจะสามารถควบคุมได้นะคะ
นะครับเมื่อวานก็หลายคนรับฟังการแถลงไปแล้วนะฮะ
ก็เราอยากรู้คำตอบว่าดีเจรายนี้ติดเชื้อมาจากไหน
คือยังไม่มีนะยังไม่มีคำตอบออกมา
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาต้องไปไล่ไทม์ไลน์ไง
ว่าก่อนที่จะตรวจเจอสิบสี่วันไปจากที่ไหนไปอยู่ที่ไหนมาบ้าง

ต้องไล่ไปมากกว่านั้นอีกคือ ยี่สิบแปด วัน

แต่เขาไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศไงคุณ
และถ้าบ้านเราไม่มีการติดเชื้อไม่มีการประบาดอยู่ในประเทศ
แต่ไปติดมาจากไหนนี่ยังเป็นคำถามอยู่
หรือว่าเชื้อมันซ่อนอยู่ที่ไหนยังเป็นคำถามอยู่
อาจารย์หมอหลายท่านนะฮะหลังจากที่รับทราบข้อมูล

ว่าบ้านเรามีผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศมาแล้ว

อาจารย์หมออย่างนายแพทย์ธีระวรธนารัฐ
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

บอกว่าจำเป็นต้องมีการตรวจกลุ่มเป้าหมาย
จากกรณีการติดเชื้อในประเทศล่าสุดนี้นะฮะ
ซึ่งแบ่งเป็นกลุ่มต่างได้ดังนี้ครับ
อาศัยในคอนโดที่ผู้ติดเชื้อเคยอาศัยอยู่
เพราะยกตัวอย่างกรณีของจีน
ก็เคยมีการแพร่ระบาดในลักษณะ
ในที่พักอาศัยลักษณะนี้มาแล้ว ค่ะ
ผ่านการใช้ของสาธารณะร่วมกัน
อย่างเช่นลิฟต์หรือส่วนกลางต่าง
อาจารย์หมอให้แนะนำเลยต้องไปที่คอนโดตรวจเข้ม
กรณีของลูกค้าที่ไปใช้บริการในผับในร้านอาหาร
ในช่วงเวลาที่ผู้ติดเชื้อไปทำงาน

คือถนนเข้าสารพระรามสามแล้วก็ย่านพระรามห้านะครับ
อกจากนี้ควรสอบสวนโรคและบอกประชาชนเพิ่มเติม
ว่าที่ผ่านมาผู้ป่วยเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะอะไรบ้าง
พร้อมวันเวลารวมถึงร้านอาหารต่างที่ได้ไปใช้บริการ
สถานที่ต่างที่ตัวผู้ป่วยเองไปใช้บริการ
โดยรัฐควรจะเปิดจุดบริการตรวจคัดกรองให้ครอบคลุมทุกพื้นที่
เพื่อให้คนสามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็รวดเร็ว
หลายคนก็เป็นห่วงเรื่องของการประบาดระลอกสอง
แล้วก็เชื้อที่แอบซ่อนหลบซ่อนมันปะทุออกมา
แม้ว่าเคยป่วยไปแล้วหายหายจากอาการป่วยแล้วนะ
มันจะมีเชื้อที่ปะทุอยู่หรือเปล่าภายในร่างกาย
ใช่ค่ะทีนี้แต่ละพื้นที่ก็ต้องมีการตรวจตรา
มีการเฝ้าระวังด้วยนะรวมถึงที่นนทบุรีค่ะ
ที่ผู้ป่วยเองได้ไปทำงานอยู่

ใช่ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี

เรียกทั้งเจ้าหน้าที่คณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการ
ภาวะฉุกเฉินสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี

แล้วก็มีการกำหนดเป็นมาตรการเร่งด่วนออกมาสี่ข้อ
คือออกคำสั่งเลยให้ร้านที่ชื่อว่าร้านสามวันสองคืนสาขาพระรามห้า
ปิดให้บริการก่อนปิดสามวัน
เริ่มตั้งแต่วันวันนี้เลยวันนี้ ครับ
เพราะว่าเขาจะฉีดพ่นยาในร้าน
ช่วงวันนี้แหละฮะที่สาธารณสุขจังหวัดนทบุรีไปแล้วล่ะ
ใช่ค่ะไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อต่างในร้านแล้วนะฮะ
รวมถึงจะต้องให้พนักงานที่อยู่ในร้านทั้งหมด
เข้ากักตัวที่สถานกักตัวของรัฐ
ที่รัฐจัดเตรียมเอาไว้ให้สิบสี่วันเพื่อเฝ้าดูอาการ
แล้วก็ต้องให้ครอบครัวหรือว่าผู้ที่ใกล้ชิดพนักงาน

รวมถึงใครที่ไปใช้บริการที่ร้านสามวันสองคืน
ตั้งแต่ก่อน ยี่สิบหก สิงหาคมคุณผู้ชม
อันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้ไทม์ไลน์ตัวเอง
ว่าคุณผู้ชมไปกินดื่มไปเที่ยวที่ร้านนี้
ก่อนวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมต้องเฝ้าระวังตัวเอง

ถ้าเกิดว่าดูแล้วเราป่วยเป็นไข้
ต้องไปตรวจที่ศูนย์คัดกรองที่โรงพยาบาลบางกรวยสองทันทีเลยนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี
ดูสิเมื่อสักครู่เอารถตู้มารับพนักงาน
ที่ร้านสามวันสองคืนสาขาพระรามห้าเนี่ยสิบ
คนที่ได้มารายงานตัวเพื่อที่จะเอาตัวพนักงานสิบคนนี้
ส่งไปกักตัวตามสถานกักตัวของรัฐก่อน
ครับผู้ว่านนท์ยังฝากประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน
ที่เข้าไปใช้บริการที่ร้านร้านสามวันสองคืนสาขาพระรามห้า
ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสาม สิงหาคม ช่วงเวลา สี่ทุ่มถึงตีหนึ่ง
ให้กักตัวเฝ้าดูอาการอยู่บ้าน สิบสี่ วันด้วยนะฮะ

ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทันทีนะครับ

กรมควบคุมโรคและก็สาธารณสุขจังหวัดนทบุรี

เกี่ยวกับการสอบสวนโรคของผู้ป่วยรายนี้

ที่เป็นที่อาศัยของผู้ป่วยโควิด๑๙

กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ก่อนหน้านี้ได้รับตัวสมาชิกครอบครัวของผู้ป่วย
ซึ่งมีสมาชิกรวม เจ็ด คนออกจากพื้นที่คอนโดไปอยู่ในจุดกักกันตัวเพื่อตรวจเชื้อและติดตามอาการแล้วนะครับส่วนทางด้านของผู้จัดการนิติบุคคลก็เปิดเผยว่าครอบครัวของผู้ติดเชื้อเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด คนนะคุณ
ก็คือมีตัวผู้ติดเชื้อเองนะครับมีภรรยาและลูกสองคน
มีน้องสาวแล้วก็มีแม่แล้วก็พ่อเลี้ยง
ซึ่งเป็นชาวต่างชาติ
โดยขณะนี้ทางกรมได้ตามตัวแม่และพ่อเลี้ยงเจอแล้ว

กระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคมีการแถลง
ว่าสองคนที่ใกล้ชิดสัมผัสเสี่ยงสูงกับผู้ป่วย

ก็คือแม่กับตัวพ่อเลี้ยงที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ
แล้วก็ผู้จัดการนิติบุคคลเปิดเผยออกบอกว่า
ครอบครัวของผู้ติดเชื้อคือเขาไม่ค่อยสูงสิงกับใคร

แล้วก็ห้องพักอยู่ชั้นหนึ่งของอาคาร

ก็มีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
อย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกันนะครับ
คุณคิดดูดิคอนโดบ้านสวนทนเนี่ยคุณ
มีอาคาร หกสิบแปด ตึก

ใหญ่เลยนะ ตึกละหกชั้นยี่สิบสี่ห้องมีพื้นที่ส่วนกลาง
ลิฟต์สระว่ายน้ำลานจอดรถแล้วก็สโมสรนะฮะ
แต่อย่างที่บอกไปลูกบ้านบางคนก็วิตกกังวล

เพราะบอกว่าจากการทราบประวัติของผู้ติดเชื้อเนี่ย

แล้วก็ทางคอนโดเขาก็มีมาตรการเข้มงวดนะฮะ
แต่วันนี้ทางกระทรวงเองก็น่าจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไป
ในการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้ออะไรต่างนานาด้วยนะครับ